คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
คือตำรวจเนี่ยเขาไล่ล่าคนร้ายเป็นคนร้ายตามหมายจับนะคะ
คดียาเสพติด แต่ว่าคนร้ายเนี่ยไหวตัวทันครับ
คือยิงฝ่าวงล้อมตำรวจขึ้นรถแล้วหนีแต่ประเด็นคือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
เขาก็แอบตำหนิการทำงานของตำรวจเหมือนกัน
เขาก็กังวลว่าถ้าชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราว

ค่ะคือมุมหนึ่งก็เข้าใจว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ

ชาวบ้านก็ตกใจวิ่งเข้ามาหลบกันแบบนี้ค่ะในร้านถ่ายเอกสาร
ตรงกันข้ามกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

คนร้ายคดียาเสพติดค่ะยิงเปิดทางเพื่อหนีการจับกลุ่มของตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น
ตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจปราบรามการค้ามนุษย์
อานนท์อ่อนสาคอนอายุประมาณสามสิบแปดปีนะคะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
คือตัวนายอานนท์กับเพื่อนเนี่ยไปเปิดโรงแรมในพื้นที่เพื่อหนีการจับกลุ่ม
นี่คือหน้าตาของนายอานนท์นะคะตำรวจก็เลยปิดล้อมเพื่อตรวจค้น
แต่คนร้ายไหวตัวทันแล้วคนร้ายยิงปืนฝ่าวงล้อมเลย
วิ่งหนีออกมากระโดดข้ามกำแพงรั้วโรงแรมแล้วหนี
ส่วนอีกคนขึ้นรถอเนกประสงค์สีขาวแล้วหนีไป
ตำรวจตามนะคะแล้วก็ตำรวจเองก็ใช้ปืนยิงเหมือนกัน
ล้อด้านหน้าเพื่อสกัดการหลบหนีล้อแตกแต่คนร้ายก็ฟื้นขับต่อไป
ไปทางถนนเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นอุดรธานี คุณผู้ชมดูภาพอีกมุมนึงค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงแรมกลางเมืองขอนแก่นนะคะ
บันทึกเหตุการณ์นี่นี่ตอนที่คนร้ายตกใจตำรวจอะแล้วก็
แสดงตัวใช่ไหมคะคนร้ายตกใจแล้วก็พยายามจะหลบหนี
อันนี้คือที่เขาไปแอบเปิดโรงแรมเพื่อ ที่จะหลบตำรวจกันลงมาแล้ว
แต่ตำรวจไปล้อมไงคะ นี่ตำรวจแสดงตัวค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ
นี่เขาวิ่งเห็นไหม ตำรวจก็วิ่งตาม นี่ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยนะคะมีการใช้ปืนยิงไงคะ ยิงใส่ ทั้งคนร้ายยิง
ใส่ตำรวจด้วย แล้วก็คนร้ายเอาปืนจี้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านหนีไป
แต่ประเด็นคือในโรงแรมก็มีคนอื่นอยู่ไงพี่อุ๋ยมีลูกคงลูกค้ามีอะไรแบบนี้นะคะ
นี่ฮะเนี่ยคนเต็มเลย เออแล้วคือในโรงแรมเนี่ยค่ะ
ก็มีผู้หญิงสองคนเขาเดินออกมาจากโรงแรม ตำรวจบอกว่าเออ อ่า
สงสัยเป็นลูกค้าของโรงแรม ปล่อยไป แต่สุดท้ายแล้วยังไงรู้ไหม ครับ อืม
เขาพวกเดียวกันเอ้า เขาพวกเดียวกันเขาหนีไปได้ มากับผู้ชายที่ว่า
ใช่ ค่ะ ตอนแรกนึกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายแค่สองที่เห็นเดิน มาใช่ไหมคะ วิ่งหนี ยิงฝ่าวงล้อมไปนะอืม
มีผู้หญิงอีกสอง ตำรวจไม่รู้ปล่อยไปเลยค่ะ ครับ
ด้วยความที่มันเป็นพื้นที่กลางเมืองพื้นที่ชุมชนไม่รู้ใครเป็นใครไหน
คนร้ายไหนลูกค้า ชาวบ้านเขาบอกตกใจมาก
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าขอแอบตำหนินิดนึงได้ไหม
การทำงานของตำรวจที่ใช้ปืนยิงกลางเมืองแบบเนี้ย
เป็นพื้นที่สาธารณะแบบนี้มันอันตราย
มันเสี่ยงที่คนไม่รู้เรื่องรู้ราวจะโดนลุกหลงอะค่ะ
โอ้เงิน ตกใจหมดเลยว่ะ

โหมันถอยเลยอะ

โอ้
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน

ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนกระจายกำลังตำรวจออกไล่ล่าคนร้าย
นี่คือของกลางค่ะที่ก็ต้องเป็นหลักฐานสำคัญในการไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจก็ยึดของกลางเอาไว้ประเด็นคือน่าจะมีคนคอยช่วยพี่อุ๋ย
น่าจะมีกลุ่มบุคคลที่คอยช่วยเหลือคนร้ายอยู่ต้องขยายผลด้วยนะคะว่าใครช่วยเหลือคนร้ายกลุ่มนี้
ประชาชนในพื้นที่ถ้าพบเห็นบุคคลต้องสงสัยตามภาพต่างๆเหล่านี้ แจ้งตำรวจนะคะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะพี่อุ๋ย ครับ สรุปก็คือหนีไปได้หมดเลย
แต่ชาวบ้านบอกระทึกเหลือเกิน อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ